ถ้าเป็นแบบนี้จะใช้ยุทธวิธีไหนคะในการจัดการกับควายคุณคิงบอกสิคะ

มันไม่น่าฟังแล้วนะครับเพราะว่ารั้วเองมันก็ทำลายขนาดนี้

ดูสิเนี่ยคือเอาง่ายนะคุณเจ้าของยังไม่กล้าเข้าใกล้เลย
ได้แต่ยืนถ่ายคลิปอยู่ไกลคนเนี่ยชาวบ้านจริงเขาก็กลัวกันนะคะเห็นแบบนี้
ควายคลั่งจริงคุณผู้ชมคะแล้วเกิดอะไรกับหยุ่มหยิม

หยุมหยิมถ้าไม่หยุดจะให้แม่สิตางมาสั่งให้หยุดแล้วนะ

ไม่ได้ใช่ไหมโอ้ดูน่ากลัวนะหยุ่มหยิมทำไมเป็นแบบนี้
ดูสิหยุ่มหยิมลูกเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคลั่งแบบนั้นแล้วขวิดไม่เลิก
วิดเสาไม้แบบพังไปหมดเป็นแถบตรงนั้นนะคะ
แล้วสุดท้ายเจ้าของต้องไปตะโกนเรียกให้ชาวบ้านระดมกำลังกันมาช่วยระงับหยุมหยิม
แล้วต้อนเจ้าหยุ่มหยิมเข้าคอกเลี้ยง
สุดท้ายคุณเข้าคอกเลี้ยงได้นะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเขาจะคลั่งแบบนี้อีกไหม
ทีนี้เจ้าของก็เลยบอกว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ของประสุทธิ์เนี่ยมาดูหน่อยค่ะ
ส่งคนมาดูหน่อยเพราะกลัวมันจะมีอาการแบบนี้นะคะ
แล้วดูเขาเขาก็ใหญ่มากด้วยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองไผ่ค่ะ

คุณเล็กวัยกษิกรรมอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
ก็เนี่ยบอกว่าดูความคลั่งของหยุ่มหยิมแบบนี้ชาวบ้านกลัว

เป็นไปได้ว่าหยุ่มหยิมอาจถูกไฟช็อต
เอ้าแล้วทำไมท่าไหนทำไมอยู่หมีไปถูกไฟช็อต

อันนี้มีคำตอบเพราะคุณเล็กบอกว่าผมยอมรับ
ผมเอาไฟฟ้าเดินสายแล้วพันเอาไว้กับลวดจริง

แล้วปล่อยไฟฟ้าไว้ด้วยมากับเส้นลวดเพราะอะไร
เพราะกลางคืนคุณควายตัวอื่นน่ะ
บางทีเกิดควายมันดื้อมันจะออกมาจากคอก
แล้วอาจเกิดอาการแบบเหมือนคลั่ง
แต่กลายเป็นว่าพอมันไปโดนไฟช็อตมันก็คลั่งไง

ไอ้ที่มันตื่นเนี่ยมันน่าจะเป็นเพราะอะไร
มันสงสัยจะโดนไฟน็อกเนี่ย

ควาย ผมไม่

ไม่ได้เลย เข้าไม่ได้
นี่ไงคือพอเดินไฟมาตรงนี้แล้วพอมาเจอตรงรั้วมันก็

มันก็เลยอาจจะหงุดหงิดด้วยหรือว่าอาจจะมีอาการแปลกด้วยคือ
คงจะป้องกันเหมือนคล้ายเวลาเราล้อมรั้วเพื่อป้องกันพวกช้างป่าอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ว่าตรงนี้เขาก็คงไม่คิดว่าควายมันจะมาถูก
แล้วมาโดนช็อตแล้วมันก็หงุดหงิดแบบนี้
ไม่แต่จะบอกว่าแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้อีกกับควายตัวอื่นนะ
ถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังเดี๋ยวก็ต้องไปแก้ไขกันว่าจะทำยังไง

เขาไปขอมาเลี้ยงนะคะคือไปถ่ายชีวิตมันมาจากเจ้าของเดิม
ทำสัญญากันไว้ประมาณสามปีแล้วเดี๋ยวถึงส่งคืน
ตอนนี้เจ้าของคนปัจจุบันเนี่ยทางด้านของคุณเล็กเนี่ยบอกว่า
ไม่กล้าเลี้ยงแล้วแหละกลัวจะเกิดอันตราย
อืมอาจจะลองปรับเปลี่ยนวิธีดูก็ได้เนาะ
เจ้าหยุ่มหยิมก็อาจจะไม่ได้คลั่งอีกนะคะ
หรือว่ามีสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญช่วยแนะนำวิธีการหน่อยก็จะดีมากเลยนะครับ